เจ็ดนาฬิกาสี่สิบแปดนาทีเบรกนี้เราจะจัดกันเรื่องของคดีคุณแตงโมเต็มๆฮะคุณผู้ชมฮะ
ช่วงสงกรานต์อย่าละสายตาจากข่าวช่องเรานะ
เพราะว่าเราต้องอัปเดตเรื่อยๆเพราะทนายเดชาเปิดเผยไทม์ไลน์แล้วดีไม่ดี
คุณผู้ชม สิบเก้าถึงยี่สิบ เมษายนนี้ครับ ตำรวจอาจจะส่งสำนวนให้อัยการแล้วนะฮะ
จุกรูฮะทนายเดชากิติวิทยานันท์ครับทนายของคุณแม่พนิดาซึ่งถือเป็นผู้เสียหายในคดีนี้นะฮะ
บอกว่าตำรวจอาจจะปิดคดีและส่งสำนวนให้อัยการ สิบเก้า หรือ ยี่สิบ เมษายนนี้
และคาดว่าจะมีความเห็นสั่งฟ้องผู้ต้องหาได้ภายในหกสิบวันครับ
เดี๋ยวนะ ทนายเดชาคุยกับอัยการแล้วเหรอคะ?

อายการความเห็นสั่งไม่ฟ้องหรือสั่งฟ้องเนี่ยท่านต้องตรวจสำนวนนานนะคะ
ใช่ครับแต่ทนายเดชาเชื่อว่า สิบเก้า
สิบนี้ เออ เดี๋ยวรอดูกันนะฮะ
ส่วนผลตรวจพิสูจน์หลักฐานเนี่ยจะถูกส่งให้ชุดคลี่คลายคดี
เอาไปประกอบสำนวนเทียบกับคำให้การพยานปากต่างครับ
โดยจะทำเป็นแผนผังเชื่อมโยงบุคคลแต่ละคนบนเรือห้าคนเนี่ยนะฮะ
ว่าพยานแต่ละคนมีใครเบิกความสอดคล้องหรือว่าเบิกความขัดกันเองบ้าง
แล้วก็จะทำอย่างละเอียดเพราะว่าเป็นคดีสำคัญที่ประชาชนให้ความสนใจ
ทนายเดชาลั่นเลยคุณผู้ชมบอกว่าเดี๋ยวถ้าได้เห็นนะรับรองมีร้องอะ

เราก็ได้เห็นสิ่งที่ที่ทำให้คุณแม่รู้สึกสบายใจนะ
แต่ไม่อยากบอกว่าเห็นอะไรยังไงแล้วกันเอาเป็นว่า
ตำรวจชั้นผู้ใหญ่ทั้งหลายเนี่ยเขาก็จะ อธิบายแล้วให้เราดูอะไรบางสิ่งบางอย่างให้เห็นว่า

คือผมเห็นแล้วผมมั่นใจว่าติดคุกยกลำเลย
แล้วอย่าไปเชื่อใครที่มาไลฟ์สดอะไรหายอดไลค์
โอ้หลุดแน่หลุดแน่ไม่มีไม่มี

สามารถติดคุกได้ทุกคน
ติดคุกหมดไม่น่ารอดเลยในความเห็นผมนะ
เป็นความเห็นทนายเดชาโอ้โหยืนยันหนักแน่น
คุกยกลำไอ้คนที่ยูทูปเนี่ยมันยูทูบเบอร์
ไลฟ์ทุกวันที่บอกว่าไม่น่าติดหรอก

เหมือนจะมีอยู่คนหนึ่งนะพี่ปุ้ย
ส่วนคนที่บอกว่าแตงโมไม่ได้ตกน้ำที่ท้ายเรือ
แต่ตกที่หัวเรือทนายเดชาบอก
นั่นมโนมโนกันไปเอง

คนที่พูดออกมารับรองได้ปิด channel YouTube

ทนายเดชายังพูดถึงกุญสือด้วยครับ

แล้วก็เป็นคนบอกให้ผู้ต้องหาทั้งห้าคน
อย่าอย่าเกิดเหตุแล้วอย่าเพิ่งไปพบตำรวจ
ทนายเดชาก็เลยเชื่อว่ามันมีความเชื่อมโยงแล้วก็สนิทกันด้วยครับ
หลังทำหน้าที่เป็นเป็นทะแนะ แนะนำนู่นแนะนำนี่ ทะแนะค่ะ
ก็คือหาคดีแล้วก็ประสานงานส่งให้ทนายความตัวจริง
ในวันที่เข้าพบตำรวจก็ขู่ว่าห้ามเปิดเผยชื่อนามสกุล
จนสังคมตั้งคำถามว่า อ้างอ้างทำไมอะ

ทนายเดชาก็เชื่อว่าจะมีคนใหญ่คนโตเนี่ยเป็นแบ็คให้ด้วย

แถมทนายเดชาพาดพิงด้วย
ฝากไปถึงสสพี่เต้ฮะ

แสงจ้าหมดแล้วเดี๋ยวก็แสบตาใส่แว่นดำบ้าง

อืมก็แปลความแบบนั้นได้
ครับค่ะเออประโยคของทนายเดชาบอกไว้แบบนี้นะฮะ
แต่เท่าที่เรารายงานข่าวมาก็เชื่อว่าพี่เต้คงจะไม่หยุดแหละ
พี่เต้บอกว่าขอบคุณมากที่เป็นห่วง
ครับ ค่ะ นี่ทนายเดชายังบอกเต้เต้ก็จะจะมาหาผลประโยชน์ทางคดีนะ
จะได้ผลทางการเมืองอะไรหรือเปล่า เอออย่ามาหาแสงอย่ามาหิวแสง
ส่วนบังแจ๊กบังแจ๊กที่บอกมีผ้าลูกไม้สีขาวเนี่ย
บอกไปหาจิตแพทย์ซะทนายเดชาบอกนะ

เมื่อกี้พูดถึงมีสองเอ็มออกมาในเอ็มเนี่ยไปหาตำรวจแล้ว
แต่ล่าสุดมีบุคคลหนึ่งที่ถูกพูดถึงว่าเป็นกุญสือหรือเปล่าก็คือทนายเอ็ม
ทนายเอ็มต้องโร่ออกมาชี้แจงว่าไม่ใช่ผมไม่ได้เป็นกุญสือ
แต่ผมยอมรับนะว่าฝั่งนั้นติดต่อมาแต่ผมมาปฏิเสธไปนะ
อ๋อเหรอคะ ใช่แต่ผมไม่ได้เป็นกุญสือให้เขานะนะเพราะว่ามันมีข่าวออกมาว่า
กุญสือเนี่ยชื่อเอ็มนะฮะเรื่องของการ ถูกแจ้งข้อหา
คือเรื่องของการให้การเท็จยุโยงส่งเสริมให้กระทำผิด
ในภาพที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ยนี่คือทนายเอ็มจริงอายุสามสิบสองปี
เขามีตัวตนจริงจริงใช่ฮะแต่ว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นเขาบอกว่า
มันทำให้หลายคนสับสนระหว่างเอ๊ะนายเอ็มกับทนายเอ็มนี่มันคือคนเดียวกัน
หรือว่ามันยังไงกันแน่ แล้วปัญหาคือเป็นชื่อเหมือนกัน
เอ็มเหมือนกันซะด้วยค่ะนะทำให้ทนายเอ็มเนี่ยอันนี้คือทนายเอ็มเนี่ย
ถูกเข้าใจผิดว่าเขาเนี่ยเป็นกุญสือก็ออกมาโพสต์ล่ายาวว่า
ผมไม่ได้เป็นกุญสืออย่างที่หลายคนเข้าใจนะนะฮะแล้วโพสต์อย่างนี้บอกว่า
แจ้งทุกท่านครับตามที่ปรากฏในข่าวว่ามีบุคคลชื่อเอ็มเป็นกุญสือ
กุมภาพันธ์ช่วงเช้าได้สื่อพยานที่สารอาญาคดียาเสพติด
แล้วก็ในช่วงบ่ายสองได้รับการติดต่อในฐานะทนายความ
แล้วก็ให้คำปรึกษาฐานะที่ตัวเองเป็นทนายความไปเท่านั้น
แต่สุดท้ายแล้วเนี่ยความเห็นไม่ตรงกันอีกฝ่ายก็เลยขอยกเลิก
แล้วก็อีกฝ่ายหนึ่งก็เลยไปหาทนายความชุดใหม่ ค่ะ
ว่าเขามาหาจริงแต่ไม่ได้ให้คำแนะนำในการเป็นกุญสือนะครับ
ซึ่งย้ำแบบนี้ว่าไม่ได้รับเงินใครทั้งสิ้นแม้แต่บาทเดียว
แล้วหลังจากนั้นก็มีการกักตัว ยี่สิบเก้า มีนาคมถึง เจ็ด เมษายน
การจะปกปิดจะทำลายหลักฐานจะเตรียมนั่นเตรียมนี่

เพราะการพิสูจน์ทุกวันนี้มันมีทางนิติวิทยาศาสตร์เต็มไปหมด
มีกฎหมายบังคับอยู่แล้วแล้วทำไมผมต้องเอาตัวเองเข้าไปเสี่ยงด้วย
หรือไปให้คำแนะนำอย่างนั้นเพื่ออะไร
ผมไม่ใช่ทนายความที่ระบุว่าไปเป็นกุญสือให้กับแก๊งนั้นแต่อย่างใด
พร้อมกับตั้งข้อสังเกตว่าทำไมล่ะการที่ทนายความทำหน้าที่กลับตกเป็นจำเลยสังคมไปแล้ว
อันนี้จากทนายเอ็มหรือว่าอนุชาเพชรศิรินะครับ
คุณผู้ชมอย่างงนะเพราะว่ามีสองเอ็มนะ ค่ะ
นายเอ็มกับทนายเอ็ม
ทีนี้พูดถึงเรื่องกุญสือรู้ไหมคะมีคนคนหนึ่งออกมาแสดงความคิดเห็นด้วยนะคะ
เผลอบอกว่ากุญสือเนี่ยก็ไม่ติดคุกเหมือนกับที่ห้าคนเนี่ยก็ไม่ติดคุกเหมือนกันนะครับ
คุณอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์ประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาจยากรรมที่เกาะติดคดีนี้มาตลอด
นี่เมื่อวานให้สัมภาษณ์กับทีมข่าวไทยรัฐทีวีนะคุณผู้ชม
รอฟังค่ะเพราะคุณอัจฉริยะเปิดประเด็นใหม่อีก
เดี๋ยวเดี๋ยวขอถามกันนะพี่ปุ้ยนี่ใช่คนที่ทนายเดชาบอกหรือเปล่าว่าเป็นยูทูบเบอร์ แล้วไลฟ์บ่อยๆ
เขาหมายถึงคนนี้ไหมอะ เดี๋ยวกลับไปถามทนายเดชาจะครู่อีกรอบหนึ่งนะคะ
แต่ที่แน่ๆสองคนเนี่ยคือเหมือนเดินเส้นขนานเลยนะคะ ทนายเดชาบอกว่าติดคุกยกลำห้า คน ครับ เออ
คุณอัจฉริยะบอกว่าห้าคนจะไม่มีใครติดคุกแม้แต่คนเดียว แตงโมจะตายฟรี และแตงโมจะตายฟรี
เพราะอะไรคะเพราะสำนวนอ่อนมันไม่มีหลักฐานอะไรที่ชี้ชัดว่า
มีใครคนใดคนหนึ่งในสามคนที่โดนแจ้งข้อหากระทำการโดยประมาท
เป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายไม่เห็นเลยว่าใครคนใดคนหนึ่งเนี่ยประมาท
ไหนล่ะคะภาพไม่ว่าจะเป็นคลิปจากกล้องวงจรปิด ที่มันไม่ชัดอะ
ไม่ว่าจะเป็นตัวแซนเองถึงให้สัมภาษณ์ว่าเป็นคนที่เห็นกับตา
ว่าแตงโมไปฉี่ท้ายเรือแล้วก็จับขาตัวเอง
แต่คุณอัจฉริยะบอกว่าไอ้ข้อหาเนี่ยคือเขาบอกว่าชี้ไปที่พฤติกรรมแซน
บอกว่าแซนไม่ดูแลรักษาความปลอดภัยของแตงโม
แล้วถามว่าแซนมีหน้าที่รักษาความปลอดภัยของแตงโมเหรอ
อย่ามานั่งท้ายเรือจุดอันตราย
คือคุณอัจฉริยะพยายามจะบอกว่า
พยานหลักฐานที่มีตอนนี้มันชี้ไปว่าคุณแตงโมเนี่ยคือลักษณะเหมือนยอมที่จะเสี่ยงภัยด้วยตัวเอง
ก็รู้อยู่แล้วว่าตรงนั้นเนี่ยคือมันเป็นจุดอันตรายแล้วคุณก็ไปฉี่ตรงนั้นเอง
ทีนี้คุณผู้ชมมาค่ะ ตามมาค่ะ
น่าจะเป็นที่แรกเลยที่คุณอัจฉริยะพูดเรื่องนี้
และเป็นประเด็นใหม่ล่าสุด
คุณผู้ชมเราสงสัยกันมาตลอดใช่ไหมคะ
ว่าคุณแตงโมไปฉีดท้ายเรือจริงหรือเปล่า
สงสัยตั้งแต่วันแรกเลยอะ ตั้งแต่วันแรกของคดีนี้เลยว่าจริงเหรอ ค่ะ
คุณแตงโมเนี่ยนะแล้วอยู่กับคนบนเรือที่โอเคบางคนเป็นเพื่อน
แต่บางคนก็ไม่ได้สนิทไม่เคยเจอเลย

ใช่ค่ะจริงหรือไม่ที่คุณแตงโมไปฉี่ท้ายเรือ
แล้วจุดนั้นที่เธอตกจากเรือสู่แม่น้ำเจ้าพระยา

คุณอัจฉริยะเปิดเผยกับไทยรัฐทีวี
ซึ่งก่อนหน้านี้เอาภาพที่ทำเป็นลักษณะคือแสงและเงา

นี่ค่ะนี่ค่ะจริงนี่เป็นคลิปวิดีโอนะคะที่สสเต้เอามาเปิดเผย
แล้วคุณอัจฉริยะมีการสแนปช็อตออกมา
แล้วมีการลากเส้นแสงและเงา
นี่ค่ะคุณอัจฉริยะบอกว่ารู้หมดเลยว่าใครอยู่ตำแหน่งไหนอย่างไร
มาแล้วค่ะ คุณอัจฉริยะบอกว่า

อ้าวเหรอ ไปฉี่ท้ายเรือจริงแต่คุณแตงโมลุกขึ้นจากจุดนั้น
ก็คือฉี่เสร็จแล้วเดินกลับเข้ามาในเรือ ครับ
คุณผู้ชมจำได้ไหมคะมันมีภาพภาพหนึ่งที่เห็นผู้ชายกับผู้หญิงไปอยู่
หัวเรือยืนอะ ครับ
ทนายเดชาบอกว่านั่นคือปกับคุณกติก
แต่คุณอัจฉริยะบอกไม่ใช่ เอาแล้วเป็นใคร
นั่นคือปอกับแตงโมเพราะคุณแตงโมหลังจากที่ฉี่ไทย
เรือเสร็จปุ๊บเข้ามาในเรือแล้วไปยืนหัวเรือค่ะ

แตงโมเนี่ยนะตกหัวเรือหรืออะไรก็แล้วแต่

ผมพูดถึงผมพูดถึงแซนว่าแซนให้การเท็จ
ว่าตกท้ายเรือถูกไหม
ดังนั้นผมก็ผมก็ยังยืนยันในหลักฐานที่ผมมี
ว่าสิ่งที่แซนพูดไม่เป็นความจริง

ตำแหน่งที่นั่งตำแหน่งที่นั่งว่าไปปัสสาวะ

น้องแตงโมไปนั่งด้านหลังมีไหมมี
มีแต่ว่าไม่ใช่นั่งตรงตำแหน่งที่คุณแซนพูด
จับขาไหมยืนยันได้เลยว่าไม่ได้จับขาแน่นอน

ที่เรากล้าพูดเนี่ยเพราะว่าเราเห็นคลิปวิดีโอมาแล้ว

ฉีดท้ายเรือจริงแต่กลับเข้ามาในเรือแล้ว

ใช่ค่ะคุณอัจฉริยะ
คุณมีหลักฐานอะไรปล่อยมาให้หมดนะคะ
เพราะว่าเดี๋ยวจะโดนสังคมกังขาได้ว่า
พูดมั่วเพราะมีคนก็กังขาคุณเหมือนกัน

แต่คุณอัจฉริยะบอกว่าเอาไปมอบให้กับตำรวจแล้ว

ตำรวจจะรับไหมสองพอหลักฐานขึ้นไปสู่ชั้นศาล

ผ่านจากคุณอัจฉริยะไปแล้วมาดูพี่เต้ครับ
มาพร้อมกับทนายกฤษณะนี่ที่ปรึกษา

ถามว่าไปทำอะไร พานักประดาน้ำไปด้วยคุณผู้ชมฮะ ค่ะ นี่ก็ไม่แผ่วเหมือนกัน
แผ่วเลยพี่เต้ของเราไหนบอกว่าจะหยุดพักสักแป๊บหนึ่ง
นี่หยุดพักไปแป๊บเดียวจริงนี่กลับมาเดินหน้าหาความจริง

พานักประดาน้ำเอกชนไปสองคนไปที่ท่าน้ำนนทบุรีครับ
จะลงไปเก็บตัวอย่างน้ำบริเวณประตูระบายน้ำคลองบางกรวย
หรือว่าจุดที่พี่เต้เขาบอกเขาเห็นขอนไม้
แล้วก็บริเวณฝั่งตรงข้ามประตูระบายน้ำครับ
ซึ่งจุดนั้นพี่เต้เชื่อว่าเป็นจุดที่คุณแตงโมตกเรือ
นักประดาน้ำเนี่ยลงไปเก็บตัวอย่างที่ความลึก หกถึงเจ็ด เมตรครับ
เพื่อจะนำไปตรวจสอบหลังเมื่อวันที่หกเมษาเนี่ย

หลังการตรวจสอบพบว่าจุดที่ดำลงไปมันขุ่นครับ
มันขุ่นแล้วก็มีโครนผสมอยู่ด้วย
เดี๋ยวหลังจากนี้จะส่งตัวอย่างน้ำไปตรวจสอบ
เพื่อจะหาค่าความเป็นกรดเป็นด่าง
หาค่าความหนาแน่นของน้ำด้วยแล้วก็ค่าความละเอียดเม็ดทรายในน้ำ
และค่าความละเอียดของโครนในน้ำครับ

เขาจะเอาไปเปรียบเทียบกับน้ำทรายและโคลนที่พบในร่างของคุณแตงโมนั่นเองครับ อืม
ถ้ามันสอดคล้องกันเนี่ยนะฮะทีนี้ พี่เต้ก็จะได้ยืนยันว่า
จุดตกจากเรือของคุณตังโมคือจุดนั้นหรือไม่ครับ
ตรงจุดที่เราคิดว่าน่าจะเป็นจุดที่เสียชีวิต เป็นข้อสันนิษฐานหนึ่งคือข้อสันนิษฐานของของห้าคนตาม จี

ตกในบริเวณตื้นก็คือหมายความว่า
ถ้าตกแล้วเวลาตื้นตื้นคือประมาณสักไม่เกินสิบเมตรเนี่ย
ไม่เกินสิบเมตรเนี่ยไอ้ตรงทรายกับ ตะกอนเนี่ยเห็นไหม
ทรายกับตะกอนมันเข้าไปในในในกระเพาะอาหาร
แล้วก็ปอดนะฮะมันเป็นสีดำ

ความหนาแน่นของน้ำเท่าไหร่
แล้วก็ความความละเอียดของของทรายที่เข้าไปเนี่ย

ความละเอียดของของดินที่ผสมน้ำเข้ากันได้ไหม

ขวดที่พี่เต้ยกให้ดูเมื่อสักครู่ถามว่า
จะส่งให้หน่วยงานไหนไปตรวจสอบเนี่ย
เต้บอกตอนนี้อยู่ระหว่างปรึกษาทีมงานครับ
แต่ว่ามีการประสานกระทรวงยุติธรรมไว้แล้วนะฮะ
เอาแล้วเรื่องหิวแสงล่ะที่คนหาว่าพี่เต้หิวแสงเนี่ย

เพราะฉะนั้นเนี่ย ต้องเข้าใจว่าถ้าคดีนี้มีแสง มากๆเนี่ย
แสงส่องมากเนี่ยคดีนี้มันจะโปร่งใส
ถ้าคดีนี้ไม่มีแสงมันจะไม่มีใครรู้
เพราะฉะนั้นแสงเนี่ย ทำให้เกิดประโยชน์ในหลายๆด้านด้วยกัน
แต่ถ้าใครเอาแสงไปในสิ่งที่ไม่เป็นประโยชน์ต่อพี่น้องประชาชนมันก็ไม่เป็นประโยชน์นะครับ
เพราะฉะนั้นไม่ว่าจะเป็น พรรคการเมืองหรือนักการเมือง
หรือทนายความหรือช่องทีวีหรือรายการทีวีก็ต้องการแสง
เพียงแต่ว่าแสงนั้นเป็นแสงที่ทำให้เกิดความยุติธรรมในสังคมหรือไม่อย่างไร

ที่พี่เต้พูดบอกว่าการทำงานทุกอย่างจะต้องมีแสง
เพราะว่าพอมันมีแสงแล้วเนี่ยคดีมันจะได้โปร่งใสไง
โปร่งใสเวลาดำเนินการอะไรมันจะได้ไม่ต้องเป็นความลับเป็นทั้งหมด

อย่างจะได้โฟกัสมาที่แสงที่มันส่องลงมา

หรือเปล่าแต่ว่ามันมีแสงมันก็ดีจะได้ชัดขึ้นว่างั้นนะฮะ

บุกไปถึงสำนักทนายความของทนายตั้ม

บรรยากาศเมื่อวานก็ชื่นมื้นดีนะ
เป็นดราม่านะฮะคุณผู้ชมระหว่างทนายตั้มกับสสเต้นี่แหละครับ
ในประเด็นเรื่องของหลักฐานไอ้กระโปรงสีขาวที่บังแจ๊กเอาไปเผยแพร่
แล้วคุณเต้เขาก็ไปเอามาพูดเนี่ยนะฮะทนายตั้มเองพยายามเตือนสสเต้
ว่าโอ้ยคุณไม่ควรนะไม่ควรที่จะถูกบางแจ๊กมาหลอกใช้หรือว่าเอาคดีคุณแตงโมมา
เก็บคะแนนความนิยมทางการเมืองอะไรแบบนี้นะล่าสุดทั้งสองคนทำความเข้าใจกัน
สสเต้พร้อมด้วยทนายกฤษณะครับนะฮะเดินทางไปหาทนายตั้มที่สำนักงานกฎหมายสิทธาครับ
ที่ย่านสาธรณ์ไปคุยไปปรับความเข้าใจกันนะคุณเต้เองสสเต้เดินทางไปหาทนายตั้ม
ความเห็นที่ไม่ตรงกันซึ่งสิ่งที่ทนายตั้มเตือนไปตัวเองเนี่ยหมายถึงว่าคุณเต้
แทนราษฎรต้องเปิดกว้างรับคำวิจารณ์ได้จุดมุ่งหมายของการทำ
คดีนี้คือต้องการให้คดีนี้ได้รับความเป็นธรรมให้ประชาชนเชื่อ
มั่นในกระบวนการยุติธรรมส่วนตัวเชื่อว่าหลักฐานที่ตำรวจมีคงจะดำเนินคดีกับ
คนบนเรือได้แค่เรื่องของความประมาททำลายหลักฐานแล้วก็การให้การเท็จ
ไปไกลกว่านี้ไม่ได้แล้วเนื่องจากว่ายังไม่มีหลักฐานใหม่เพิ่มเติมเลย
ดังนั้นที่ทำอยู่เนี่ยก็ยังคงคาใจกับเหตุการณ์บนเรือที่เกิดขึ้นกับคุณแตงโม
สสเต้บอกว่าล่าสุดมีหลักฐานอีกชุดที่ได้มาใหม่
ไปมอบให้แล้วกับกรมสอบสวนคดีพิเศษ เป็นหลักฐานใหม่เลยนะ ค่ะ ข้ามไปดีเอส
เดี๋ยวจะแถลงข่าวกับสื่อมวลชนสัปดาห์หน้านี้แหละมีหลักฐานใหม่ด้วย
ส่วนหลักฐานผ้าสีขาวที่บางแจ๊กส่งมาให้นั้นเนี่ยก็ไม่ได้เชื่ออะไร
แต่ว่าผ้าผืนนี้ที่ว่าเนี่ยคนก็หามานานก็เลยเอาเอาหามาได้ก็เอามาตรวจสอบก่อน
จริงไม่จริงก็ว่ากันใหม่นะแม้ว่าบางคนที่ที่เจอ
คนที่ไปเจอเป็นบางแจ๊กก็ตามเขาอาจจะมีปัญหาเรื่องของน่าเชื่อถือก็ตาม
แต่ว่าถ้าไม่รับมาก็เกรงว่าเดี๋ยวจะมาโดนตัดทิ้งไปเดี๋ยวจะเป็นอคติส่วนตัว
ก็เลยเอามาตรวจสอบให้มันสิ้นข้อสงสัยซะก่อนฟังเสียงเขาหน่อยครับ สิ่งที่พี่ตั้มเขาแนะนำเนี่ยผมก็โอเค รับทราบแล้วก็ถือว่าเป็นกัลยาณมิตรและกันในการที่ เขาเรียกว่าเป็นห่วงซึ่งกันและกันมากกว่านะครับซึ่งผมก็โอเคเพราะผมเป็นคนเปิดกว้างแล้วก็ ยอมรับ ยอมรับทุกอย่างอยู่แล้วเพราะว่าการเป็นผู้แทนราษฎรเนี่ย มันต้องมีคนทั้งรัก
รักทั้งติติงได้เราต้องยอมรับทุกอย่างเพราะเราต้องเปิดกว้างนะครับ เราไม่ได้เชื่อครับ เราไม่ได้เชื่อ แต่เราหามานาน
สมมุติถ้าเป็นคนอื่นเนี่ยหามาเนี่ย เราคงไม่ได้สงสัย
แต่เผอิญว่าพอมาเป็นน้องคุณแจ็คคุณบังแจ๊กหามาเนี่ย
ทุกคนก็สงสัยว่าตกลงมันมันเท็จหรือจริงแต่ครั้นที่เราจะไม่รับหลักฐานเขาเลย
ทั้งทั้งที่เราหากันอยู่ ตำรวจก็หาทุกคนก็หา
ทีมพี่ไทยก็หาทีมคุณบุ๋มปนัดดาก็หาก็หาไม่เจอ
แต่มาติดตรงที่ว่า คนที่เจอเนี่ยกลายมาเป็นคุณแจ็คคุณบังแจ็ค
ซึ่งก็รู้อยู่ว่ามันคืออะไรถูกป่ะแต่ถ้าคั้น เราหาอยู่แล้วเราไม่รับหลักฐานเนี่ย
มันเหมือนว่าเราตัดตัดเขาเรียกว่าอะไรเราตัดทิ้งด้วยความอคติส่วนตัวหรือเปล่า อะฟังสสเต้ไปแล้ว
ทนายตั้มกันหน่อยทนายตั้มบอกว่าที่ผมเป็นห่วงเต้นะเพราะว่ากลัวว่าจะตกเป็นเครื่องมือในการเผยแพร่หลักฐานเท็จของบางแจ๊กเข้าไปนะเดี๋ยวจะมันผิดไปแล้วก็ตักเตือนด้วยความเป็นห่วงเป็นใยกัน
ส่วนตัวก็มองว่าสสเต้เนี่ยเป็นสสที่มีคุณภาพคนนึงแหละแต่ว่าไม่อยากจะให้ผิดพลาด
เพราะการไปคบคนที่ผ่านมาเองก็เห็นนะว่ามีความทุ่มเทในการหาหลักฐานในการช่วยคดีคุณแตงโม
หลังจากนี้ก็จะเป็นส่วนหนึ่งกันแล้วก็จะพูดคุยกันว่าจะร่วมมือกันอย่างไรบ้างเรื่องของคดีนี้
ก่อนหน้านี้ก็ยอมรับแล้วว่าใช้อาจจะคำพูดรุนแรงเกินไปแต่ว่าที่พูดไปแฝงด้วยความเป็นห่วงนะครับ
ในการทำคดีคุณแตงโมต่อไปอย่างไรบ้างนะครับ ครับ ค่ะ